หลังจากที่มีการเขาเรียกว่า
มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไป

แต่บอกว่าไม่ได้ไปหาเสียงครับ
เป็นการลงพื้นที่ไปพบประชาชนบ้าง
เป็นการลงไปหาสมาชิกพักบ้าง

วงการเมืองการปกครองลงพื้นที่ต่าง
นานาพบปะประชาชนให้รู้ไว้ว่า

แถววรจักรไปหาสมาชิกพัก
ทีนี้ทางด้านของพลเอกประวิทย์ก็บอกว่า

ผิดหรือเปล่าในการลงพื้นที่แบบนี้นะครับ

จตุมงคลสนกุลหัวหน้าพัก

ประธานคณะทำงานลนลงเชิญชวนประชาชน

วันนี้ก็นำคณะผู้จัดตั้งพักออกไป

ย่านวรจักรนะฮะตามปฏิบัติการ

หลังกรกตรับรองการเป็นพักการเมืองให้แล้ว

ไม่ให้ทำผิดกฎหมายหรือว่าขัดคำสั่งของคอสชที่อนุญาตให้หาสมาชิกพรรคได้ซึ่งความหมายของคำว่าสมาชิกพรรครวมพลัง
ประชาชาติไทยก็คือ ประชาชนเป็นเจ้าของพรรค คุณเข้าใจหรือยัง การหาสมาชิกของเขาคือ การลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชน อ๋อ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกรกตที่จะพิจารณาว่า
การลงพื้นที่ไปเดินหาสมาชิกพักของนายสุเทพเนี่ย

เพราะส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้อง
ว่าจะส่งผลให้พักอื่นเอาอย่างหรือไม่
ผมเชื่อว่าหลายพักจะลงพื้นที่ไปหาประชาชนแบบนี้แน่นอน
ก็คือลงไปหาสมาชิกจากประชาชนนี่แหละ

เดี๋ยวนะแต่ว่าพักรวมพลังประชาชาติไทยนี่